คุณผู้ชมคะจับคนร้ายได้แล้วนะคะเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวไปเลย
เป็นผู้ชายนะคะไปจี้ชิงทองที่โลตัสโนนไทยนครราชศรีมา
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะครับร้านทองเยาวราชกรุงเทพอยู่ในห้างสรรพสินค้า
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ ผู้ก่อเหตุ อายุหกสิบสามแล้วนะคะ
ช่วงเวลาเหตุการณ์ประมาณสักเกือบเกือบจะทุ่มหนึ่ง ใช้เวลาก่อเหตุ
หนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีเท่านั้นค่ะก็คือดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะคะ
คนร้ายได้สร้อยคอทองคำหนึ่งร้อยสิบเก้าเส้น
น้ำหนักหนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดเส้นนะคะน้ำหนักหนึ่งสลึงหกสิบสองเส้น
น้ำหนักทองรวมแล้วเนี่ยคือเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์มูลค่าเป็นล้านนะ
หนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะคะ ในภาพจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ย
ใส่กางเกงขายาวสีแดงใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อน นะคะ
ตามภาพนี้เลยแล้วก็เป็นเสื้อแบบมีฮูตคลุมหัวใส่ถุงมือใส่หน้ากากอนามัย
ปิดบังใบหน้าแบบมิดชิดเลยเดินเข้าไปในร้านแบบใจเย็นนะคะ
ควักปืนออกมาจากเอวขู่พนักงานให้หยิบทองใส่ถุง
แล้วก็ปีนเคาน์เตอร์ไปหยิบทองที่แขวนอยู่ในตู้โชว์ด้วยตัวเองอะค่ะ
พนักงานก็ต้องรีบคลานหนีอะค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเลยเนี่ย
ปีนไปเลยปีนไปเลยนี่นะคะพนักงานเขาก็ต้องหมอบหลบคลานหนีเพื่อความปลอดภัย

มาถึงก็ชักปืนชักปืนออกมาวางเลย ชักปืนออกมาวางเลยแล้วก็หยิบถุงออกมาแล้วก็พูดว่า หยิบของมาเร็วๆ อืม ครับ
ทีนี้ก็ไม่กล้าหยิบกันทีนี้มันบอกเร็วถ้าไม่หยิบจะยิง
ก็เลยเดินไปหยิบให้เขาเส้นหนึ่งที

ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครราชศรีมาสพนนไทย
แกะรอยเส้นทางหลบหนีของคนร้ายค่ะ
ไปเจอรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ในบ้านในพื้นที่อำเภอโนนสูง

จนสุดท้ายจับตัวคนร้ายได้นี่ค่ะ
นายคุณสอบดอกแก้วกลางอายุหกสิบสามปี
เป็นชาวตำบลตาจันทร์อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
อายุหกสิบสามแล้วนะคะ นี่คนนี้นะฮะ
ไปจับได้ที่อุบลราชธานี
จับได้พร้อมรถยนต์นิสสันซันนี่สีบรอนเงิน
ทะเบียนกไก่ททหนึ่งศูนย์เจ็ดสองระยอง
ตรวจค้นในรถเจอทองนะคะ
สร้อยคอทองคำเก้าสิบแปดเส้น
ปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกเป็นบีบีกันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ

ใช่ค่ะนี่ค่ะทองเป็นกำอย่างนี้เลย

นายคุณสอบผู้ต้องหาบอกว่า
หลังก่อเหตุก็ขี่รถไปจอดในบ้านที่อำเภอโนนสูง

แล้วก็ขับรถยนต์ส่วนตัวหลบหนีไปอุบลราชธานี
สาเหตุก็คือก็ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาด

แกก็เลยตกงานแกบอกแกมีหน้าที่เชียร์แขกอยู่ที่นั่นแกบอกแบบนี้

แล้วแกบอกว่าคือหนึ่งเนี่ยตกงานไม่มีรายได้อยากหารายได้ ครับ
แล้วก็อยากจะหาเงินใช้หนี้พนันด้วย
นั่นไง นั่นไงใช่ไหม นั่นไงคะ
ปืนอะเป็นปืนปลอมนะคะที่ใช้ก่อเหตุซื้อมาหกร้อยบาท อืม

พลตำรวจโทพานุวัฒน์หลักบุญ

ก็แถลงข่าวนะคะนี่นะคะภาพบรรยากาศ
แล้วก็จะนำตัวผู้ต้องหาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพรุ่งนี้ค่ะ
สุดท้ายก็นี่แหละฮะเล่นพนัน
ใช่ค่ะ หาเงินไปใช้หนี้พนัน